รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
มูไนท์ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าความเชื่อความศรัทธาต่อเรื่องราวพญานาคนั้น
มีมากมายหลากหลาย รวมทั้งศิลปวัฒนธรรม อีกทั้งสถาปัตยกรรม
ตามโบสถ์วิหารต่างๆของพระพุทธศาสนาล้วนมีพญานาคแทบทั้งสิ้น

เกี่ยวร้อยผูกพันกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล
นั้นล้วนมีประวัติศาสตร์สืบทอดความศรัทธามาสู่ลูกหลานไม่เสื่อมคลาย
และยิ่งทวีคูณมากขึ้นเฉกเช่นที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้
ที่ชาวเมืองร่วมแรงร่วมใจกันสร้างองค์พญาศรีสัตนคราช
ด้วยความศรัทธา กลายเป็นแลนด์มาร์คและศูนย์รวมจิตใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนมครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่พญาศรีสัตนคราชซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนม
ทำไมนะจุดตรงนี้เขาถึงเอาเป็นจุดแลนดมาร์คเพื่อที่จะสร้างพญานาค
ต้องเป็นจุดนี้และสำคัญต้องหันหน้ามาอย่างนี้ด้วย
มันมีสองคำตอบนะ คำตอบที่หนึ่งก็คือทำไมต้องอยู่ตรงนี้ อะไร
คำตอบที่สองก็คืออันนี้สำคัญมากทำไมต้องสร้าง
เอาอย่างนี้เราเริ่มจากคำตอบที่หนึ่งก่อนทำไมต้องอยู่ตรงนี้
ท่านผู้ว่า สมชายท่านปัจจุบันเนี่ยนะแล้วท่านก็อยู่จนเกษียณที่นี่ด้วย
ถ้าท่านไปยุคสมัยที่สร้างจนเสร็จท่านเล่าให้ฟังว่า
อดีตผู้ว่าคนก่อนบอกว่า ริมแม่น้ำโขงทั้งทั้งสองฝั่งคือไทยและลาวเนี่ย
มันแบบมันไม่มีอะไรสะดุดตาเลยมองแล้วมันมันลาบไปหมดเลย
ตามหลักวิศวกรรมแล้วมันลาบไปหมด
ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งสองฝั่ง

ท่านก็เลยมีความคิดสร้างเพราะว่าถ้าคิดสร้างมันไม่มีเงิน

ท่านผู้ว่าก็ต้องระดมศรัทธาของคน ทั้งจังหวัดนครพนม
มาช่วยกันหล่อพอได้เงินมาก้อนหนึ่ง
อันแรกไม่มีเงินก็เริ่มสร้างเหรียญรุ่นแรก
ก็ไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครพนมที่วัดพระธาตุพนม
ขอมาเสกเหรียญแล้วก็ไม่มีเงินก็ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์ท่านก็ช่วย
และช่วยตั้งชื่ออันนี้ด้วยนะว่าเป็นพญาศรีสัตนคราชเป็น
เป็นนามจากเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมตั้งนามนี้
ตั้งนามนี้ด้วย แล้วก็เหรียญที่สร้างก็สร้างเสร็จรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
จนสามารถสร้างรุ่นหนึ่งแล้วเสร็จหมดเลยแล้วก็สามารถเอาเงินไปสร้างอาคารพยาบาลอะไร
ผมจำไม่ได้ เงินเหลืออีกอะคือแบบศักดิ์สิทธิ์มากนะ คือเงินยังเหลืออีกอะ
แล้วทำไมถึงต้องสร้างเป็นแบบปางนี้พญานาคเจ็ดเซียน สามเณรทรัพย์ทรงที่วัดพระธาตุพนม
เพื่อให้พ้องกับพญานาคทั้งเสร็จเจ็ดองค์ตามที่ปรากฏว่า
เฝ้า พระธาตุพนมหนึ่งสองเพื่อให้มีความสัมพันธ์กับสองแผ่นดิน
เพราะว่าทางฝั่งนู้นคือคือทางทางลาวเนี่ย
เขามีความเชื่อเรื่องพญาศรีสัตนคราช
เพราะนั่นคืออาณาจักรศรีสัตนาคณหุด

ทีนี้ความหมายในอดีตตรงนี้มันไม่ใช่ไทยลาว
อดีตมันก็คืออาณาจักรศรีโคตบูรณ์

ซึ่งหมายถึงว่ามันไปสุดถึงอุบลรัชธานี

นี่คือความหมายนี่คืออาณาจักรใหญ่ยิ่งใหญ่มาก

จีนเลยแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้

วัดทุกวัดเขาให้เอาเทพเอานาคอะไรออกจากวัด

นำคนนครพนมสร้างสิ่งนี้ไม่อยู่ในวัด
มันจึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่

ทั้งจังหวัดระดมจัดพิธีเหมือนกับศรีสัตนคราชบูชา
โดยให้ชุมชนที่อยู่ในพระธาตุต่าง
เช่นพระธาตุเรนูพระธาตุต่างพระธาตุธาอุเทน
บวงสวงโดยเอาครูอาจารย์ราชการ
คิดท่าไล่ลำบวงสวงตัวเอง
แล้วบวงสวงวันนี้เสร็จเย็นมาบวงสวงที่นี่ต่อ
และไล่ลำต่อเป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น
นำศรัทธาคนทั้งแผ่นดินคือจังหวัดนครพนม
ในวันที่มีการอัญเชิญองค์พญาศรีสัตนคราช
มาไว้ที่ริมแม่น้ำโขงนั้น
เกิดเรื่องราวที่ชาวบ้านเลื่องลือกันว่า
ได้มีนกนับพันๆตัวบินไปทั่วท้องฟ้า
และท้องฟ้าเกิดแปรปรวนไปทั่วบริเวณ
เป็นที่ปรากฏแก่ชาวเมืองในวันนั้น
สุดท้ายพิธีก็ผ่านไปได้ด้วยดี
โดยไม่ติดขัดแม้แต่ประการใด
ซึ่งการจะหล่อองค์พญาศรีสัตนคราชนั้น

เพราะแม้กระทั่งผู้ที่ทำการหล่อขึ้นมานั้น
ยังมีชื่อว่าภุชงค์
ซึ่งชื่อนี้มีความหมายว่างูหรือนาคนั่นเองครับ

แต่คิดว่าน่าจะมีบางอย่าง
ทุกอย่างมันมีช่องมันมีทางเดินของมัน

ชื่อภุชงค์จริงๆแล้วเป็นชื่อของพญานาค
พญานาคก็มีอนันตภุชงคนาคราช

ตอนที่เด็กๆเลยอายุสิบห้านี่ไม่ทราบ
ว่าเป็นชื่อเป็นชื่อแต่เห็นเห็นแล้วสะดุด

วันหนึ่งเราก็ทำงานรับจ็อบทำนู่นทำนี่ไป
งานต่างๆก็เขาเขาจ้างมาแล้วก็ทำไป

มีน้ำหนักรวม เก้าพัน กิโลกรัม
เป็นรูปพญานาคขดหางเจ็ดเสียน
ประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยม

ความสูงทั้งหมดรวมฐาน สิบห้า เมตร

องค์พญาศรีสัตนคราชองค์นี้

เพราะมีสร้อยสังวาลคล้องคอ

ที่สืบสานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน

นมอยู่วนเวียนอยู่กับสเก็ตวนเวียนอยู่กับพวกนี้
การทำพญานาคตรงนั้น

มันมีที่มามันมีประวัติศาสตร์
แล้วมันมีความ เชื่อเก่าๆ
คือความเชื่อที่เป็นพื้นฐานของคนริมแม่น้ำโขง
ลากไปถึงพระธาตุพนมนะฮะ

เขาจะเชื่อว่าพญานาคทั้งเจ็ดตนเนี่ยดูแล

ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันมันเป็นจุดที่แรงที่สุดตรงนั้น
การที่จะไปทำอะไรตรงนั้นถ้าไม่เชื่อศรัทธา
ไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธามาทำเพื่อจะ

จะไม่จะไม่โอเค จะไม่ลงตัว
เพราะนั้นก็เลยมองว่าจุดนี้จะแรงอยู่เพราะว่า
คำว่าแรงคือประชาชนให้ความให้ความสนใจให้ความ
ให้ความอะไรเขารู้สึกเป็นเจ้าของ
การทำงานเนี่ย การสร้างพญานาคเนี่ยคือคนยุคเก่าเนี่ยเขาสร้างมาเยอะ
ทำมาจนเป็นตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็ทำมาเป็น

แต่ ที่โดนใจที่สุดคือถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราเราจะเอาสไตล์นี้อารมณ์แบบเนี้ย
เราต้องทำไปก็มีคนบอกให้ถอยนะพรรคพวกนั้นบอกให้ถอยเถอะ
เพราะว่าเรื่องมันเยอะ ก็มีคนจะถอยนะแต่ว่าในใจบอกผมไม่ถอยอะ
เพราะเราเรารู้ว่าเอ้ยเราเราต้องทำเราต้องดันให้สำเร็จ
ด้วยความมุ่งมั่นของอาจารย์ผู้ชง แม้จะมีอุปสรรคแต่ก็เกิดปาฏิหาริย์ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
มันมีปัญหาตอนตอนเราขึ้นฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ย มัน หลาย ๆ อย่าง
บางทีถ้าจะมองว่าปาฏิหาริย์ก็ก็ส่วนหนึ่ง
ถ้าจะมองว่าความประมาทของมนุษย์ก็ส่วนหนึ่ง
พอเราขึ้นโฟมโครงสร้างเป็นเป็นเก้าเมตรแล้วเนี่ยคือเก้าเมตรก็คือเต็มองค์
เป็นโฟมก่อนที่จะโปะพวก ขี้ผึ้งเข้าไปเนี่ย

พอประกายไฟมันเกิดขึ้นเนี่ยมันตกเข้าไปในโฟม

แป๊บเดียวภายใน สี่สิบ นาทีก็ไหม้หมด
น่าจะมีการมาเตือนแล้วก็หลัง
ก็บอกว่าเฮ้ยการทำงานทุกอย่างเนี่ยอย่าประมาทนะอย่าให้มีสติให้มี ใจอยู่กับงานมากกว่า
บางคนที่เขาเข้าทรงเขาบอกเขาเตือนว่าเอ้ยดีนะที่ปกติแล้วเอาถึงตายนะ
การบวงสรวงที่ผิดพลาดที่สุดที่ผมเจอเนี่ย คือบวงสรวงด้วยเนื้อเป็นเป็นพวกเป็ด เป็นพวกพวกเป็ดพวกไก่
ไม่ควรจะกินเนื้อสัตว์ไม่ควรจะฆ่าสัตว์เพื่อจะไป บูชาท่าน
นี่แหละครับนี่ฮะที่เกิดก็คือเรื่องของของไฟของรายการมาเตือนเนี่ย
พอหลังจากนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆเข้าใจเข้าใจ
คือระยะห้าปีเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้กับเขา ผูกพันกับเขา
แล้วก็เห็นศึกษาซึ่งกันและกันครับศึกษาท่านด้วย
พอถึงจุดหนึ่งปั๊บเอางานไปตั้งเนี่ย
ชาวเมืองเข้ามาต้อนรับการตั้งการเฉลิมฉลองอะไรต่างๆ
มีความรู้สึกมันมันมันตื้นตันภายในมันมีปิติภายในอยู่
มันก็ถือว่าเกิดมาครั้งหนึ่งเราได้ทำงานแบบนี้

เพราะว่าจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากเรียนศิลปะอยากทำนู่นทำนี่
แต่พอพอมีโอกาสได้ทำขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นบุญเป็นโอกาส
ที่ข้างบนเบื้องบนเลือกผมให้มาทำ
เพราะว่า ช่างหรือว่าศิลปินศิลปะเนี่ย
มันมีคนจบมาเยอะแยะแล้วมีคนเก่งๆกว่าผมเยอะแยะมากมายทั่วประเทศ
ก็เป็นความโชคดีของผมที่มีโอกาสได้มาทำตรงนี้
แล้วก็สร้างสร้างผลงานออกไปตั้งจนจนสำเร็จ
ทำไมนาคองค์นี้จึงมีเจ็ดเซียน
พญานาคาราชหลังยุค สองพันห้าร้อย ที่สามเณรทรัพย์แห่งวัดพระธาตุพนม
ท่านทรงว่านาครักษาพระธาตุพนมมีเจ็ดพระองค์หรือเจ็ดตน

พญานาคาราชในฝั่งลาวเนี่ยเขาจะมีพญานาคาราชสิบห้าตระกูล
เขามีความเชื่อว่ามีพญานาคพระองค์หนึ่งในฝ่ายลาว

ดังนั้นพระนามนี้คือศรีสัตนคราช
ผูกกับนครวัดพระธาตุพนม
จึงเป็นสิ่งศรัทธาของคนสองฝั่งโขง

ไม่ใช่แปลว่าเป็นพญานาคของใคร
ไม่ใช่นาคของไทยไม่ใช่นาคของเรา

วันนี้หนูมารำถวายปู่ค่ะ
พอดีว่าหนูบนขอท่านไว้ว่า
ถ้าเกิดให้ได้ตำแหน่งในหน้าที่การงานแล้ว
หนูจะมาลำถวายองค์ปู่ท่านนะคะ
พอได้แล้วเมื่อคืนก่อนก่อนหนูเตรียมตัวที่จะมารำ
หนูฝันเห็นฝันเห็นเหมือนลักษณะเหมือนงูใหญ่นะคะ

หนูก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าปกติ

แต่มาวันนี้คือพอมีพิธีจัดบวงสรวงปั๊บหลายครั้ง
หนูเคยเห็นก็ก็มีเหมือนฟ้าฝนจะตกนะคะ
เหมือนองค์ปู่ท่านรับรู้ว่าจะมีคนมา รำแก้บนท่าน

อย่างหนึ่งก็อาจจะมาจากตัวเราด้วยค่ะ
ก็คือเป็นแรงผลักดันให้เราตั้งใจ
แล้วก็เป็นจากองค์ปู่ท่านด้วยนะคะ
ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือ พานบายสี
หรือถือสิ่งของมาขึ้นเครื่องสักการะบูชาเนี่ย
ล้วนแล้วแต่เป็นความงดงามหมด
เพราะว่ามาจากภายในคือจากจิตใจนะคะ
หลายๆคนที่มาก็จะเอาพลังมารวมกันนะคะ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธเทวนาคาองค์การ
นอกจากชาวเมืองแล้วยังมีผู้คนมากมาย

หลั่งไหลเข้ามาขอพรจากองค์พญาศรีสัตนคราช
และที่เป็นข่าวดังไปทั้งประเทศ
ที่มีชายคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เพราะพลังศรัทธาต่อองค์ศรีสัตนคราช

ขออนุญาตเรียกเป็นกฎพิชาติหรือเป็นสจดีฮะ

จเขต ส จคิงอะสจ คิง ครับผม เรียกสเรียกส จดีกว่าอ่าส จคิงนะส จคิง ครับ

แล้วยังไงครับคุณมาขอยังไง แล้วคือ เราประกอบกิจการแล้วเราลงมือทำไม่ได้
ก็อยู่ๆวันหนึ่งมีมีร่างทรงมามาท้วงเรานะครับว่า ว่าเราทำไม่ถึง
ท่านต้องเราทำไม่ถึง คือ ทำอะไรไม่ถึง ร่างทรงมาท้วงอะไรทำไม่ถึงคืออะไรฮะ
คือแบบว่ายังไงอะทำไปก็ตั้งท่อดูดอะไรก็เรือก็เสีย
ทุกวันเป็นเวลาสองเดือน เต็มเต็มเลย อ่าเกือบหมดตัว เกือบหมดตัว อ่า
ครับอยู่ดีร่างทรงก็วิ่งลงไปในแม่น้ำ ร่างทรงนี้อยู่ที่ ร่างทรงมาจากไหน
แถวแถวท่าทราย ผมครับ ไม่ครับไม่ ไม่แล้วเขามาได้ยังไงคุณไปตามเขามาเหรอหรือ
อยู่ดีเขาก็มาที่ทำงานหากินของคุณ ใช่เขาให้ทำยังไง ขอในขอ แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงแล้วก็บอกผมว่าขอแค่ ถวาย หลวงพ่อโสธร แค่นั้น
ถวายหลวงพ่อโสธร ถวายที่ไหน ใช่ ที่ตำหนักเขานะครับ
คุณก็ถวายหลวงพ่อโสธรแล้วเป็นยังไงต่อฮะ แกก็บอกผมคำหนึ่งว่าห้ามอวด
อู้ มันก็ดีขึ้นนะครับพี่ดีขึ้นแบบ แบบ ไม่น่าเชื่ออืมครับ
ให้เขาให้หยุดดูด แล้วก็มันเราก็ธุรกิจเราก็หยุด
ดำเนินการช่วงนั้นก็จังหวะที่ธุรกิจไม่ได้ทำก็ ครับ
ทรายมันก็หมดที่เรามาสต็อกไว้ขายหมด ก็ไม่มีเงินที่จะมาหมุนลูกน้อง
ก็ลำบากช่วงนั้นครับ จนงวดแรกอะ ผมไปกราบพระธาตุท่าอุเทน
ครับ ครับเดินเข้าไปไปกราบชวนชวนแฟนไป
ไปกราบแล้วเดินออกมาผมมาเห็น ป้ายศิลาจารึกหน้าหน้าองค์พระธาตุนะครับ
ผมเห็นสาม สามวาสามสิบหกศอก สาม วา สามสิบ สาม วา สามสิบหกศอก

ก็คือน่าจะองค์พระธาตุนะครับกว้าง

ผมบอกไม่เอาผมเอาสามสามหก ได้สิบสองใบ

ต้องใช้อีกเยอะมากเลยนั่นครั้งแรกนะหลังจากนั้นฮะ
หลังจากนั้นก็งวดต่อมาก็เอามันเคยถูกงี้นะ
เขาเขาเคยให้เรายกแผงงวดต่อมาก็เปลี่ยนจากสามสามหกเป็นซื้อ
หกสามสาม ก็เลขตัวนี้แหละครับ ไปเอามาจากไหน

กลับเอา เออ แปด สิบกว่าใบ อ่า ซื้อแปดสิบกว่าใบพี่ ลุ้นลุ้นอ่า
ออกเลยฮะ ไม่ถูกสักตัวแต่ไปถูกเลขหน้าสามตัวสองใบ
เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่แปดพัน อ่า แค่นั้นเอง
ขาดทุนไหม ก็ดีเจ้า แต่จังหวะที่หวยออกเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นล่ะครับ
มันปื๊ดขึ้นมาตรงนี้เลย งวดหน้าซื้อสองสี่นะครับ
ปื๊ดขึ้นมาเองเลย คิดเองเลย ปื๊ดขึ้นมาเองอยู่ในนี้คิดเองเลย
ว่าซื้อสองสี่ สอง ตัวเท่านั้น อ่า อ่า ใช่ สองตัวเท่านั้น
ก็ซื้อก็มากราบไหว้ ที่นี่นะครับ มากราบมาที่ไหนฮะ
มากราบที่นี่ ทำไมถึงต้องมากราบที่นี่ ครับก็มากราบไหว้
ในเมื่ออยู่ดีเราตื่นขึ้นมาสองสี่แล้วมันถึงมากราบที่ นี่ ก็ ก็มาขอ
ก็เคยขอหลายๆอย่างก็ก็ได้สมดังที่ขอ ครับครับ
แล้ว แต่ก็มาขอแล้วก็มาแก้มาถวายมา ตามที่เราขอ แล้วก็ไปซื้อสองสี่
ไปซื้อที่ไหน เนี่ยครับ คือข้างหน้าที่ข้างหน้าองค์ท่านเนี่ยเหรอ
ครับ ครับ ซื้อสองสี่เหมายกแผง ตรงเต็นท์เนี่ยนะ ซื้อ เลขอะไร ปรากฏ ว่า
เหมายกแผงเหมายกแผง หมดไปสองร้อยกว่าใบ หมดไปเท่าไหร่งวดนั้น
ไม่เคยซื้อหวยเยอะขนาดนี้ สอง หมื่นกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทก็ตกสองหมื่นกว่า บาท
คิดว่าออกแค่เลขล่างสองตัว ปรากฏว่า หวยออกมาเลข ปรากฏว่า
เลขท้ายสองตัวก็ออกมาแล้ว มาออกรางวัลที่หนึ่ง ก็นั่งลุ้นเป็น
มันออกมาหนึ่งสี่สามสองสองสี่ แต่ยังไม่แต่ยังไม่รู้ว่า แต่ยังไม่
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไปรู้ตอนไหน ก็รู้ตอนที่ถูกเสร็จ
แล้วก็คนมาดีใจด้วยแล้วพูดขึ้นมาว่าซื้อสองสี่มาตั้งเยอะ
มันจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ แล้วก็ออก ก็มาตรวจนะเดี๋ยวนั้นเลย ตรวจปุ๊บ
เป็นไงฮะเจอไหม ประมาณเกือบแปดสิบใบมาเจอ
หัวเล่มสีแดงๆอะสิบสองใบสิบสองล้าน
หนึ่งสี่สามสองสองสี่ กระโดดดีใจเลย สิบสองล้าน
ได้ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่แล้ว เวลาขอพญาศรีสัตคราช
นาคราช คุณขอยังไงฮะตรงนี้ ก็ อธิษฐาน ขอให้มาช่วยลูกหลานหน่อย
ลูกหลานไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ได้บนบานนะครับ ขอ
ทุกวันนี้ยังขอรางวัลที่หนึ่งอยู่ไหม ทุกวันนี้ก็ขอ เรื่องอื่นๆนะครับ
แล้วยังซื้อลอตเตอรี่อยู่ไหม ถูกไหม ก็ซื้อบ้างครับ
ก็มันก็ไม่ถูก ไม่ถูกอีกเลย ไม่ถูกอีกเลยเหรอ เหมือนกับเราได้สุดๆไปแล้วไง
อาจจะไม่ได้อีกอะไรอย่างนี้ป่ะฮะ สาเหตุที่ที่องค์พระธาตุเนี่ย
ต้องถล่มลงไปเนี่ยเพราะพญานาคเนี่ยท่านต้องการที่จะให้ลงไปอยู่ในเมืองบาดาล
ช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ย จะจะมีเหมือนลักษณะเป็น เอ่อเราไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรแต่ลำตัวยาว นะครับ
ว่ายทวนน้ำจะอยู่บริเวณแถบนี้แหละฮะขึ้นไปแล้วก็มีมี ชาวบ้านเนี่ยนำเรือออกไปที่จะไปดู
ปรากฏว่าพอเรือเข้าไปใกล้เนี่ย
นี่คือเป็นหงอนขององค์พญานาค
ท่านก็มาเข้าฝันอีกเขาจะมาขออยู่ด้วย

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เลือกฟิตเน่ คอฟฟี่เซฟ
การเดินทางตามรอยพญานาค
เพื่อค้นหาความศรัทธานั้นต้องบอกว่ายิ่งค้นหายิ่งพบเจอ
และยิ่งทำให้รู้ว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ที่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด็ดขาด
อย่างที่มูตัวแม่ของเราได้มาพักที่โรงแรมวานาเวลเนสรีสอร์ท
และพบเรื่องราวปาฏิหาริย์จากคุณนัทหลานเจ้าของโรงแรมที่ให้พวกเราได้ไปพัก
ซึ่งเป็นเรื่องที่บังเอิญหรือศรัทธาจัดสรรก็เป็นได้ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องราวพญานาค
เราเชื่อว่าหลายคนเชื่อหลายคนไม่เชื่อ
มีอยู่คนหนึ่งเป็นคนหนองคายเป็นอาจารย์
เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับการที่คิดผ้าไหมไทย
เป็นคนที่คิดผ้าลายไทยมากมายเลย
เขาไม่ค่อยเชื่อไม่เคยเชื่อเรื่องพญานาค
จนวันหนึ่งมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตเขา
ขอต้อนรับอาจารย์นัทครับสวัสดีครับ

ที่ นี่ ทุกคนจะพูดอยู่คำนึงว่า ใช่ ฮะ
เวลามาที่นี่จะมีคนอะถูกหวยบ่อยมาก

แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆที่โรงแรมเนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้กันบ่อย

ตัวเองก็ด้วยความที่เราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้
และโดยโดยลึกที่บ้านเป็นแคทอลิก
มันก็เหมือนกับเป็นโจทย์มาถามตัวเองเหมือนกันว่า
แล้วทำไมเราถึงได้ได้รับในสิ่งที่มัน หาคำตอบให้ไม่ได้หลาย ๆ ครั้ง
หลายครั้งในชีวิตเราก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่า
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงเกิดขึ้น
แล้วมันเหมือนกับเขาก็มาชักนำเราเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน
คำว่าเขามาชักนำเราไปทุกวันทุกวันทุกวันอะ

เป็นสิ่งหนึ่งที่เหนียวนำเราเข้าไป

ยกตัวอย่างเช่น เริ่มแรกเลยก็มีเพื่อนๆ
เป็นผู้ปกครองของเป็นผู้ปกครองของเพื่อนของหลานชายครับ

เขาก็ให้เราพาทัวร์ด้วยความที่เราเป็นแคทอลิก
เราก็จะไม่สนใจคือเราก็พาเขาไป

แล้วเราก็ไปนั่งเล่นอยู่นอกวัด
อยู่ในในที่ที่มันแบบ
ไม่ใช่ที่ที่เขาเรียกที่ที่ควรจะนั่ง

ทั้งที่ครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้น
หลังจากนั้นมาก็เริ่มมามีเหตุการณ์บ่อยๆขึ้น
ก็คือคนนู้นก็มาอาจารย์นัทพาไปวัดนี้หน่อยสิ

คนนั้นก็รู้สึกทำไมพระช่วงหลังๆมาเนี่ย
เราต้องเข้าวัดบ่อยซะเหลือเกินทั้งๆที่เฮ้ย เราไป

เพราะฉะนั้นก็เริ่มเข้าใกล้เคียงกับพญานาคอยู่แล้วครับ

จากคนที่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องพญานาคเลย
โอเคละคุณอาจจะชอบอาร์ต
กลายเป็นคนที่เก็บสะสมรูปภาพพญานาคมากมาย
คือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องโดยโดยบังเอิญนะฮะ

อาจารย์สมยศท่านมามาวาดรูปเพื่อหาเงินรายได้ให้กับเด็ก
เป็นเงินประมาณเหมือนกับว่า

ครั้งแรกก็น้าสาวก็เป็นคนประมูลมา

เราก็ยังเราก็แปลกใจเหมือนกันเอ๊ะ
ทำไมรูปมันรูปมันสวยอะ

แต่เราชอบในในแนวของของศิลปของงานศิลปะ

หลังจากนั้นมามันเหมือนกับเหมือนกับเหตุการณ์

เหตุการณ์มันก็ซ้ำแล้วซ้ำอีก

เวลาที่เขามีงานใหญ่เกี่ยวกับพญานาค

ไปแทนคุณน้ำตาลซึ่งเป็นน้าสาว
มันกลายเป็นว่าเราได้ไปโดยบังเอิญ
ประสบการณ์ที่พี่เจอแล้วมันยิ่งใหญ่

อย่างเมื่อเมื่อเมื่อสักประมาณสัก

แล้วพี่มีสถานที่ซึ่งใหญ่มาก

ห่างกันสักประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร

อันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตของพี่

เนี่ยเวลามันผ่าเนี่ยมันจะผ่าลงมาตรงๆ แต่ วันนั้นที่พี่เห็นคือมันผ่าวิ่งเป็นเป็นเส้นโค้งเป็นเหมือนกับมันเหมือนกับเส้นรอบวงอะวิ่งวงเป็นวงกลมอยู่ที่พลพิสัยวิ่งหมุนหมุนหมุน เออ เออ
ใช่ครับฟ้าแลบวิ่งพับหมุนอย่างนี้
แล้วพอมองไปที่น้ำแม่น้ำโขง
ซึ่งปกติแม่น้ำโขงมันไม่ใช่ทะเล

เราเลยบอกเอองั้นเปิดประตูให้เขาเถอะให้เขาเข้ามามาพักอยู่ในในที่ของโรงแรม
ที่ที่ของของบริเวณที่ที่เป็นร้านของเราก็แล้วกัน

ครับพี่ว่าวันนั้นคนต้องเป็นหลายหมื่นคน
แสดงว่าที่ เห็นน้ำ กระเพื่อม ที่เห็น ใช่ครับที่

เราเชื่อว่าแฟนมูไนท์หลายคนก็น่าจะอยู่ตรงนั้น ก็ใช่ฮะต้อ

คือพี่จะกลัวมากกว่าคนอื่นเพราะพี่อยู่ในที่สูง

เพราะว่าพี่มองจากบนห้างที่บ้านพี่

สิบปีผ่านไปวันนี้ได้คำตอบยังคะ

ก็หลังจากนั้นมาก็มาเจออีก

ก็คือว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

อย่างเมื่อเร็วนี้ที่พลพิสัยก็เพิ่งมีการบวงสวงใหญ่
มหัศจรรย์ตรงที่ว่าเราก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์

ซึ่งไปนั่งแถวเดียวกันทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็ท่านในแพทย์สรรสุนทรธนากุล
ซึ่งเป็นคนที่เป็นคนที่จัดงานใหญ่ครั้งนี้
ขณะที่ที่ที่ท่านอ่านโองการเนี่ย

เป็นเยอะมากเลยจำนวนที่แบบเราก็

บินวนรอบพญานาคอะ
จนแบบไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนเหตุการณ์หนึ่งที่เราเราเราข้องใจที่สุดก็คือ
เพราะเอิญเนี่ยพี่กับน้าสาวน่ะก็ไปที่ที่เชียงใหม่

เพราะเอิญเราไปเห็นไม้อยู่ท่อนหนึ่ง

แต่มันจะเป็นช่อฟ้าที่จะเป็นเหมือนกับพญานาค
เป็นช่อฟ้าที่เป็นเสียนเป็นลายที่เป็นเสียนพญานาค
น้าพี่กับพี่ก็เลยเห็นเลยใจตรงกันคือ
เอาอัน นี้แหละเอาพอเอากลับมาเสร็จปุ๊บ เอา อันเนี้ยแหละ

อยู่ดีๆ ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตเนี่ย

ที่ท่าเสด็จเนี่ยว่าขอหลังร้านตรงเนี้ย

ปรากฏไปไปมาเนี่ยทุกคนมาถามว่า
พี่กับน้าสาวพี่เนี่ย
ไปจ้างคณะลำมาเพื่อมาบวงสวง

ท่านก็เป็นเป็นมงคลให้กับในร้านเรานะ

ฮะ เห็นเขาบอกว่าวันเอามา ก็วันเอามาก็เอาลงยากมาก
กว่าที่จะเอาลง ได้นะฮะ ไม่ฮะตอนที่เอามาจากเชียงใหม่ไม่มีปัญหา ใช้คนยกตอนนั้นรู้สึกจะไม่กี่คนเองแต่ต ตอนที่เอามาจากเชียงใหม่เหรอครับเป็นยังไง ใช้คนยกกี่คนฮะ
ที่ เอามา ลงเนี่ยหลายสิบคนมากเขาผลสุดท้ายก็เอาลงไม่ได้มาถึงหนองคาย
วันนั้นรู้สึกจะต้องมีการไปจุดธูปบอกให้ว่าจะต้องเอาลงมาจะขอขออนุญาตเอาลงน้าสาวพี่เป็น
คนไปจุด เขาพอเขาไปจุดเสร็จ

พอเขาจุดได้ไม่นานแป๊บเดียวเขาก็สามารถเอาลงได้
ทั้งที่ตอนแรกเนี่ย ยกยังไงก็ไม่ได้ ยกเท่าไหร่
เอาคนนั้นมาเอาคนนี้มาเอาตรงนั้นไว้
มุดกันอุตลุดเลยผลสุดท้าย
พอเขาไปบวงสวงเรียบร้อยเขาไปจุดทูปขอขมาเสร็จ

พี่ถ้าถามตัวพี่ทุกวันนี้พี่ก็ให้คำตอบมันไม่ได้

และอีกอย่างก็คือมันก้ำกึ่งอะมัน

ทำไมเราเราซึ่งเป็นคนคาทอลิกเนี่ย
จะต้องได้ไอ้สิ่งเหล่านี้บ่อยมากๆเลย

อย่างมีบางคนมาที่หนองคายแล้วมาพักที่โรงแรมเรา

เขาอธิษฐานกับท่านพ่อปู่ไว้ว่า

ปีนี้เขาทำได้สิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ย

ผมมาอธิษฐานกับกับพ่อปู่เอาไว้
ว่าถ้าผมได้ได้ทำได้สิบล้าน

ส่วนอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา

เพื่อไปกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระใส
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย

ที่มีผู้คนเดินทางเข้ามา

ต่อองค์พญานาคราชกันมากมาย

อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวหนองคาย
หรือตำนานพระธาตุพนมตอนหนึ่ง
ได้กล่าวถึงการสร้างพระธาตุองค์นี้ไว้ว่า
สร้างโดยพระอรหันต์ห้าองค์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าจากประเทศอินเดียมาพร้อมกัน
และได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้พร้อมกันหกแห่ง
โดยพระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์บรรจุไว้ที่พระธาตุร่าหนองแห่งนี้นั่นเองครับ
เมื่อก่อนบริเวณแถบนี้จะเป็นพื้นดิน
พื้นที่ของพระธาตุเนี่ยวัดธาตุเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นร้อยไร่เลยนะ

เป็นพื้นดินครับบริเวณแถบนี้นะเมื่อก่อนจะเป็นจะเป็นพื้นดิน
ก่อนที่จะพังทลายลงไปเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าปีมานี้
ตอนช่วง ที่ฝรั่งเศสเข้ามาปกครองเนี่ย

เขาก็ยังมีการสเก็ตภาพองค์พระธาตุเอาไว้ นะครับ
ตอนนั้นกำลังเอนละกำลังจะล้มละ
หลายคนเชื่อนะว่าสาเหตุที่ที่องค์พระธาตุเนี่ย

เพราะพญานาคเนี่ยท่านต้องการที่จะให้ลงไปอยู่ในเมืองบาดาลนะ

ของพี่น้องของของสอง ฝั่งโขงเราเนี่ยนะครับ ไทยลาว ครับ

มาสร้างครอบในช่วงที่ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ย

ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากเนี่ย
ท่านจะบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยองค์
พระธาตุที่เชื่อว่ามีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่เนี่ย

โดยเฉพาะในเขตแถบลุ่มแม่น้ำโขงตอนบริเวณหนองคายเนี่ยนะครับ
จะมีพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย

มีทั้งหมดห้าแห่งห้าแห่งเนี่ย
เราเอาว่าเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับที่ที่พระธาตุองค์นี้เนี่ยนะฮะ
พระธาตุล่าหนองเนี่ย จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยกระดูกฝ่าพระบาทเนี่ย
จำนวนเก้าเม็ดหรือเก้า พระองค์ ครับ บรรจุเอาไว้ อยู่ที่เนี่ย ครับ ฮะ
เสร็จจากนั้นก็มีพระธาตุบังควร
และอีกส่วนหนึ่งจะบรรจุไว้ที่พระธาตุจุฬามณีหรือพระธาตุหลวงที่เวียงจันทร์
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีกระดูกหัวไหล่ นะครับ
อยู่ที่พระธาตุโพนจิกเวียงงัวที่ตำบลประโคของเราเนี่ย
ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ พระธาตุหอผ้าหอแพรซึ่งจะอยู่ฝั่งโน้น
ขณะนี้กำลังค้นหาค้นคว้ากันอยู่ว่าจะอยู่จุดไหน
เพราะฉะนั้นรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยในอาณาบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงแถบนี้เนี่ย

บางคนก็เห็นพญานาคว่ายน้ำบ้างล่ะ
เคยมีปฏิหารตรงนี้มากมายจากจากคำบอกเล่า

ช่วงหน้าน้ำหลากเนี่ย จะ ฮะ
จะมีเหมือนลักษณะเป็น
เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไรแต่ลำตัวยาว
ไหว้ทวนน้ำจะอยู่บริเวณ แถบนี้แหละฮะ
ขึ้นไปเล่นเหมือนกับเหมือนกับเล่นน้ำในช่วงก่อนที่จะออกพรรษา
ก่อนจะมีเมื่อ ก่อนบ้างไฟพญานาค
ใช่ครับ แล้วก็มีมี ชาวบ้านเนี่ย

ปรากฏว่าพอเรือเข้าไปใกล้เนี่ย
เข้าใจว่าคงจะเห็นอะไรที่ที่น่าอัศจรรย์

แต่ว่าทุกคนก็ก็เห็นอยู่บนริมฝั่งเนี่ย
ว่ามีอะไรที่ไหว้ตามเรือนั้นไป

นายกคิดว่าพญานาคยังปกปักรักษาคุ้มครองบริเวณนี้อยู่ไหมฮะ

พวกเราเพราะฉะนั้น ทุกปีเนี่ย
ในเดือนสามเดือนหกแล้วก็ออกพรรษาเนี่ย
เราจะมีงานสมโภชเพื่อที่จะ
บูชาพระธาตุแล้วก็ เป็นการบวงสรวงนะครับ
แล้วก็ไหว้ พ่อพญานาค
ที่คอยคุ้มครองดูแลพระบรมสารีริกธาตุของเรา
องค์พระธาตุก่อด้วยอิฐถือปูน
ล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำ

โดยด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐาน
เนื่องจากเป็นที่เคารพสักการะของชาวหนองคาย
ทางจังหวัดและสำนักโยธาธิการ
และผังเมืองได้ก่อสร้างพระธาตุร่านององค์จำลองขึ้น
แล้วบรรจุชิ้นส่วนพระธาตุองค์จริงไว้ข้างใน
เอาละครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าพระธาตุล่านองนะครับ
องค์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อเรียกเป็นองค์จำลองนะครับ

เพราะว่าองค์จริงอย่างที่คุณมดดำได้มีการพูดคุยไปแล้วนะฮะ
กับทางท่านนายกนะครับว่าจริงแล้ว อยู่กลางน้ำนะฮะ
แต่ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อนะครับนั่นก็คือความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวบ้านท่านนั้นรออยู่ข้างในนะครับ
นั่นคือแม่อ้อยนะฮะซึ่งเขาบอกว่า
ตัวเธอนั้นเองเนี่ยนะฮะเคยเห็นพญานาคแล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่
ว่าที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีพญานาคอยู่จริงๆนะครับ

และนี่คือแม่อ้อย มา อยู่ตั้งแต่ปีอะไรฮะ ค่ะ พ

แต่ก่อนเราก็ยังเป็นเด็กนะคะก็ไม่เชื่อเท่าไหร่
พออายุมากมาอยู่นานก็เชื่อมากเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยสัมผัสอะไรยังไงฮะ
สัมผัสครั้งแรกก็คือท่านมานิมิตฝันนะคะ
นิมิตฝันอยู่ที่ตรง ที่ที่บ้านท่านจะเลื้อยขึ้นไปอยู่ตรงหิ้งพระ
แล้วก็กลายเป็นรูปคน

รูปร่างหน้าตาสูงขาวเหมือนฝรั่งค่ะ

เขาบอกว่าทำไมบางคนก็บอกว่าดูเป็นคนแก่นะ
ไม่ค่ะท่านก็มีหลายองค์หลายจิตหลายวิญญาณนะคะ

แล้วแต่ท่านจะเลือกองค์ไหนที่จะเลือกมา

แล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เคยเห็นพญานาคตัวเป็นไหมตัวแม่เองอะ
เห็นค่ะ ช่วงที่ขึ้นคนเยอะๆ พศสามห้าสามหกค่ะ

ขึ้นอยู่กลางริมอยู่กลางกลางน้ำกลางพระธาตุกลางน้ำนะคะ
เห็นเหมือนกับปลาเหมือนกับปลาที่วนไปเวียนมา

ม้วนไปม้วนมาน้ำกระเพื่อมอะไรอย่างนี้เหรอ?

แล้วยังไงแล้วคือแม่มั่นใจได้ไงนั่นคือพญานาค

ไอ้นี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเห็นคนเดียวนะคะ
หลายร้อยหมู่บ้านมามาดูเขาก็ว่าเชื่อถือว่าเป็นพญานาคราชค่ะ

เชื่อค่ะ ความ เชื่อนะคะ อ๋อ นะ
ผมถามหน่อยเคยมีใครไปบันทึกภาพเหตุการณ์
ตอนที่แบบมีพญานาคไหว้อยู่หรือตอนพญานาคขึ้นเลย

ช่วงนั้นแม่จะทำวีดีโอขายด้วยความเชื่อถือของ

ก็เห็นเป็นหมูปลาค่ะเป็นเป็นเหมือนกับที่เรียกว่าเราเป็นหมูปลา
แต่เราเชื่อถือได้ว่าเป็นพญานาคาราชค่ะ
มีอีกไหมที่คิดว่าเห็นเนี่ยอันนี้องค์พญานาคแน่

สองฟากทางน่ะพอว่าเวลาเรือวิ่งใช่ไหมคะ น้ำจะแยกใช่ไหมคะ อันนี้เออ อ่าใช่
อันนี้ไม่มีเรือค่ะ จะเป็นปลาตัวใหญ่วิ่ง
วิ่งขึ้นไปน้ำสองฟาก ฟาก สองฟากนะจะแตกออกจากจากกัน ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วจะมองขึ้นไปวิ่งตามขึ้นไปจะเห็นหลายสีมากจะเป็น กรีท่านด้วยค่ะเห็นกรีท่านด้วย ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ขึ้นขึ้นข้างบน คือแหวกออกงี้เลย ฟืด ฟืดงี้เลย คือบนหลังหลังเนี่ยนะ ฮะ ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้เหรอฮะ
จะเป็นกรีท่านละมอง ไปจะเห็นมากหลายสีค่ะ เห็น หลายสี เห็นกับตาค่ะเราเชื่อว่าองค์พญานาคจริงๆเพราะว่าวิ่งขึ้นไปตามท่านไปสีอะไร เห็นหลายสี แม่เห็นกับตาเหรอ
แล้วไปลงนปขแล้วก็ท่านก็หายไปเลยค่ะ

เราเชื่อว่าเป็นหอนพญานาคราชค่ะ

คือชาวบ้านที่บริเวณนี้เขาเชื่อว่านี่คือเป็นหงอนขององค์พญานาค
คืออยู่บริเวณเสียนของพญานาคถูกไหมครับ

องราศีที่สิบสองราศีคือรอบๆขันนี่เป็น

แล้วก็เสียรท่านก็อยู่ข้างในก็เป็นอย่างนี้ขึ้นมา

เขาก็เอาไปให้ตลาดเขาบอกว่าของของของแม่เขาเลยขอสัมผัสดูก็เลยเอามา
ด กอดท่านแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็วิ่งออกจากตลาดมาที่บ้าน มาอยู่กับแม่ ห้าวันค่ะ
แม่ก็เชื่อถือว่าเป็นพญานาคจริง
แต่ท่านก็มาเข้าฝันอีกเขาจะมาขออยู่ด้วย

ที่ที่ที่แม่แม่เล่าให้ฟังว่า เคยมา

ไม่รู้ว่าชื่อเขาชื่ออะไรแต่เขาก็มาบอกชื่อว่าเขาชื่อพ่อปู่กาบคงคำ
ซึ่งเป็นเจ้าของหงอนนี้ เจ้าของหงอนนี้เข้ามาจากฝั่งลาวค่ะ
เขามาสามสามพระองค์เขากลับไม่ได้เขาก็เลยมาขอพักพักอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
แม่ก็เลยเอาเนี้ยมาไว้ที่นี่ ค่ะแม่แม่ทำพิธีบวงสรวงทำพิธีสู่ขวัญแห่ท่านมาจากที่บ้านมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็คือสุดท้ายแม่ก็ยังยืนยันว่าที่นี่มีพญานาค แล้วนี่คือเป็นเอ่อใช่ค่ะ
หงอนของพ่อปู่กาบคงคำ ข้าพเจ้าขอถวายพวงมาลัยนี้ ด้วยดอกดาวเรือง
เป็นเครื่องหมายของความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย
จงเกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวชาวจังหวัดหนองคายจงเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายผู้บูชาสักการะ
จากนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน พญานาคมาไหว้อยู่ข้างเรือเลยอย่างเงี้ยเหรอ
จะเป็นตัวใหญ่ใหญ่ยาวมาก ยาวกว่าเรือปกติถ้าเป็นคลื่นคลื่นน้ำจากเรือเนี่ย ขนาดไหน
มันมันจะวิ่งมาสองข้างสองข้างฝั่ง แต่นี้ไม่ใช่ คือเต็มลำน้ำเลย
แล้วมาจากใต้ ยกเรือผมขึ้นเลย ท่านไปเข้าฝันพี่พี่พี่สาวที่อยู่บ้านที่ทำงานด้วยกัน
ท่านบอกให้ให้ไปดูเรือหน่อย เรือมันเก่าแล้ว เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวปู่
มันจะมีลูกค้ามาลอยอังคาร ผมก็เวียนเรือ เวียนเรือไปถึงยอดท่าน
ไอ้หาง หางเสือนะครับ ที่บังคับเรือเลี้ยว ร่วง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วก็ถึงเวลาลงเรือเพื่อไปกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุกลางน้ำ
อย่างใกล้ชิดกันแล้วครับวันนี้โชคดีที่พี่กิตกวงทองมาเป็นไกด์
นำเครื่องบูชาองค์พระธาตุมาให้พิธีกรของเราด้วย
โดยมีหมู่ขั้นเทพของเรานำกล่าวคำสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
ข้าแต่องค์พญานาคาราชในฝั่งไทย ข้าแต่องค์พญานาคาราชในฝั่งลาว
ข้าแต่พญาศรีสัตนคราช สุวรรณคราช ปู่ศรีสุโธนคราช
ข้าแต่พญาปับภารนาคผู้ดูแลรักษาท้องน้ำในพื้นที่แห่งนี้
ข้าแต่นาคบริวารทุกหมู่เหล่า ขอท่านจงรับรู้อนุโมทนา
ในการเข้าบูชาศักระของคณะของข้าพเจ้าด้วยจิตเคารพสัทธา
ชาวชุมชนวัดธาตุนั้นจะนำเรือมาไว้ให้บริการสำหรับประชาชนนักท่องเที่ยว
ที่ต้องการล่องเรือไปกราบไหว้ขอพรจากองค์พระธาตุ
อย่างใกล้ชิดกลางแม่น้ำโขง รวมทั้งลอยอังคารด้วยครับ
พร้อมจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้ คิดอัตราค่าบริการกรณี สิบ คนขึ้นไป
คนละ ยี่สิบ บาท แต่หากคนน้อยต้องเหมาลำเรือ สองร้อย บาท
ซึ่งทางเรือมียางผูกไว้ที่หัวเรือเพื่อไม่ให้ไปกระทบพระธาตุ
หรือทำพระธาตุเสียหายนั่นเองครับ

จงสำเร็จดังประสิทธิผลและเป็นมงคลอย่ามีโทษภัยนั้นเถิน
ข้าพเจ้าขอถวายพวงมาลัยนี้ ด้วยดอกดาวเรือง
เป็นเครื่องหมายของความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดขึ้นแก่ประเทศไทย
เกิดขึ้นแก่พี่น้องชาวจังหวัดน้องคาย
จงเกิดขึ้นแก่เราทั้งหลายผู้บูชาศักระ
จากนี้ไปตลอดกาลและนานเถิน
ครับตอนนี้นะครับอยู่กับพี่พินนะฮะซึ่งมีประสบการณ์ในการพบเห็นพญานาค

แต่คนที่กำลังจะสัมภาษณ์เนี่ยคือคนที่เจอพญานาค

พญานาคมาไหว้อยู่ข้างเรือเลย
ปีนั้นพวกผมทำเรือไฟ เข้าแข่ง
พอนำเรือไฟออกวันแฉะ
เรียกอยู่นี่เขาเรียกถวยทาส ค่ะ
สวยธาตุคือมาคารวะหลวงพ่อพระธาตุกลางน้ำ ครับ

ลูกพี่ลูกพี่ที่คนเคยพาทำก่อน
เขาเห็นเขาเขาเรียกให้ดูว่าเอออันนี้อะไรเนี่ย

คือจะเป็น ตัวใหญ่ใหญ่ยาวมาก

ยาวกว่าเรือ ยาวกว่าเรืออย่างเงี้ย

คือเราก็เรียกกันมาดูทั้งลำเลย

ผมนำลูกค้าเข้ามาไหว้พระธาตุ
มันจะเป็นคลื่นคลื่นน้ำนะครับ

มันจะวิ่งมาสองข้างสองข้างฝั่ง

แล้วมาจากใต้ ยกเรือผมขึ้นเลย ขึ้น ฮะ

ยกเรือลำนี้เนี่ยนะลอยขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเหรอครับผมลอยเลย

เคยขออะไรองค์หลวงปู่บ้างไหม โอ้ขอ

แต่ว่าต้องถามพี่อย่างนี้

มันจะมี อีกครั้งคือ

ท่านไปเข้าฝันพี่พี่พี่สาว

หลวงปู่ท่านบอกให้ให้ไปดูเรือหน่อย

เดี๋ยวมันจะหล่นใส่หัวปู่

วันนั้น มันจะมีลูกค้ามาลอยอังคาร ผมก็เวียนเรือเวียนเรือไปถึง
ว่าท่าน ไอ้ ครับ
แทนแล้วผมใช้ใบพายเรือที่พายเรือเนี่ย

งัดทีละนิดทีละนิดให้เข้าฝั่งได้
ก็เป็นไปตามความฝันเลยที่ท่านมาเตือน

เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะคุณผู้ดำนะ

เรายังจะตามรอยพญานาคอีกหนึ่งที่

มีตำนานพญานาคมากมายเล่ากันอีกเป็นปีก็ไม่จบ

ถูกต้องนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น